คุณผู้ชมฮะมีเหตุที่เด็กชายวัยสิบขวบ
ไปเดินเล่นกับสุนัขคู่ใจไปตรงริมลำเหมืองนะคุณ
แล้วตรงนั้นมันลื่นและข้างล่างเป็นน้ำนะครับ
ทีนี้น่าจะถลายลื่นแล้วตัวเองตกลงไป
สุนัขรอดนะสุนัขไม่ได้ลื่นลงไปด้วย
เจ้าหน้าที่ต้องพยายามที่จะค้นหาเด็กน้อยคนนี้ให้ได้
ทีมมนุษย์กบกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะฮะระดมกำลังในการค้นหาเด็กชายวัยสิบขวบ
ศูนย์หายบริเวณลำเหมืองบ้านหนองสารเสร็จ
ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเป็นลำเหมืองขนาดใหญ่กว้างกว่า หก เมตร
ระดับน้ำลึกสุดประมาณสองเมตรนะครับ
หลังจากชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แจ้งว่าเห็นเด็กชายธนศักดิ์นะฮะ
จอดจักรยานไว้ริมลำเหมืองแล้วก็เดินเล่นกับสุนัขหนึ่งตัว
ก่อนที่เด็กชายจะลื่นพลัดตกลงไปในลำเหมือง
ซึ่งตรงนี้น้ำมันไหลเชี่ยวด้วยคุณจากนั้นก็จมสูญหายนะครับค่ะ
ส่วนที่บริเวณขอบลำเหมืองก็พบรถจักรยานสีเขียวจอดอยู่
พบรองเท้าแตะถูกถอดไว้แล้วก็ร่องรอย
เหมือนคนลื่นถลายบริเวณขอบสระนะครับ
มนุษย์กบเจ็ดนายลงดำค้นหาในน้ำแต่กระแสน้ำค่อนข้างแรง
แล้วก็เป็นอุปสรรคมากนะครับเพราะลักษณะของลำเหมืองเป็นทางตรง
อีกทั้งเขื่อนได้มีการเปิดระบายน้ำลงมา
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรในการทำนาปรังด้วยคุณ

มีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านขอให้ทางเขื่อนปิดทางน้ำไหล

เมื่อมนุษย์กบลงค้นหาอีกครั้งก็พบว่าขอบลำเหมืองปูนค่อนข้างจะชัน

น่าจะเป็นเหตุให้น้องลื่นตกลงไปในน้ำ
แล้วคุณตะเกียกตะกายขึ้นฝั่งไม่ได้คุณดูลักษณะที่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เอากล้องลงไปเห็นไหม
คือมันเป็นขอบเอียงก็ตามแต่มันลื่นนะฮะ
เด็กขึ้นฝั่งไม่ได้น่าจะหมดแรงจนจมลงใต้น้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่ค้นหาในรัศมีถึง ห้า กิโลเมตร นาน ห้า ชั่วโมง จนใกล้ถึงประตูระบายน้ำ
สุดท้ายพบร่างของน้องธนศักดิ์ในสภาพตัวซีดคว่ำหน้าจมใต้น้ำนะครับ
ก็นำร่างขึ้นบนฝั่งท่ามกลางเสียงร้องไห้ตกใจของพ่อแม่ญาติพี่น้อง

จากนั้นก็นำร่างน้องส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลคอนบุรี
ก่อนให้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อนะฮะ